ส่วนกรณีการหายตัวไปนะคะของน้องไอแอลทารกอายุเพียง สิบเก้า วันเท่านั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ตำรวจสอบเครียดพ่อและแม่
เมื่อวานที่ผ่านมาเจ็ดชั่วโมงเต็มค่ะ
ตำรวจบอกว่าอาจจะนะข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องโอละพ่อ
เพราะว่าแม่เขาบอกว่ามีคนมาลักพาตัวไป
แต่จากข้อมูลการสอบสวนของตำรวจการให้ปากคำ
ตำรวจพบพิรุธบางอย่างนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงที่น้องไอแอลหายตัวไป
คือช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ให้ข้อมูลว่าช่วงที่หายไปคือแม่ปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำ
ห้านาทีเท่านั้นเองออกมาลูกซึ่งนอนอยู่ชั้นล่างของบ้านไม่อยู่แล้ว
ความคืบหน้าล่าสุดทีมข่าวเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
ไปเจอกับญาติพี่น้องของนางสาวออยผู้เป็นแม่ญาติญาติบรรดา
นั่งรออยู่ที่บ้านนั่นแหละรอฟังความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ให้กำลังใจกันรวมประมาณยี่สิบคนนะคะ
ของนางสาวออยเชื่อว่ากรณีที่หลานหายตัวไป
น่าจะมีคนมาลักพาตัวไปแน่นอนเลยคุณป้าเชื่อแบบนี้
และคุณป้าไปดูหมอมาด้วยไปดูดวงมาด้วย

ทำนายว่าลูกหลานยังมีชีวิตอยู่
แต่มีผู้ชายในหมู่บ้านมาเอาหลานไปเอาไปขายให้กับคนอื่น

มาดูหมอมานะเขาดูนะเขาตั้งใคร
หมอ ดูที ว่าเขาเอาลูกเอาหลานเนี่ยไปตั้งใด
มีผู้ชายอุ้มออกไป
มันเอาขึ้นรถไปแล้วออกไปไกลแล้ว
เขาก็ว่าหมอถามที่ไปไกลไหนจะได้หรือเปล่า

ครอบครัวก็เอาใจช่วยนะคะวิธีการที่ทำได้อีกอย่างหนึ่ง
ก็คือเรื่องของการไปช่วยทางด้านศัยศาสตร์อะไรต่างนี่แหละนะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ที่อยู่บ้านข้างกันเลยนะแล้วมีลูกอ่อนแบบนี้เหมือนกันนะคะ
คุณจารุวัลอยู่สนไปถามว่า คุณออยมีพฤติกรรมอย่างไร
และช่วงที่เกิดเหตุเห็นอะไรบ้าง
คุณจารุวัลบอกว่าปกติแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันมาก
จะเห็นว่าคุณออยออกมาเลี้ยงลูกก็จะเห็นแบบนี้เป็นประจำเลย
เพราะว่าตัวเองก็ต้องออกมาเลี้ยงลูกหน้าบ้านแบบนี้นะคะ
ช่วงเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบหก กันยายนประมาณ สามถึงสี่ โมง
ช่วงนั้นไม่เห็นพอดีอุ้มลูกกลับเข้าบ้านไป
แต่ได้ยินเสียงรถยนต์วิ่งมาจอดแถวบ้าน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นรถยนต์ใคร
จนสุดท้ายมารู้ว่าลูกของนางสาวออยถูกลักพาตัวไปนะคะ
เชื่อว่าต้องมีคนรู้เห็นเป็นใจกับการหายตัวไปอย่างแน่นอนค่ะ

ผ่านไปออกมาจากโรงพักสี่โมงเย็น

ช่วงที่ออกมานางสาวออยและสามีสีหน้าเรียบเฉยค่ะ
นักข่าวก็พยายามพูดคุยพยายามถามพูดคุยอะไรบ้าง

เฉพาะช่วงเวลา๓๔โมงที่น้องหายตัวไปเนี่ย
ไปทำอะไรอยู่ในป่าห่างจากบ้านตั้งสองกิโลเมตร
พ่อกับแม่รายนี้ไม่ตอบสายหน้ารีบเดินขึ้นรถออกไปเลยนะคะ
รายงานข่าวจากชุดสืบสวนเปิดเผยว่าประเด็นการลักพาตัวเด็ก
ก็คือน้องไอแอล ตำรวจ ประเด็นการลักพาตัวเด็กจากคนนอก
ตำรวจตัดประเด็นนี้ทิ้งไปโดยพุ่งเป้าไปที่แม่และพ่อของเด็ก
ที่ตั้งใจให้ลูกตัวเองหายไป